จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพที่ไม่เหมือนใคร

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

ถ้าพูดถึงสถานที่ในประเทศไทยที่รวบรวมเอาเรื่องราวของตำนานและความเชื่อเอาไว้ด้วยกัน
หลังไหลเดินทางมาด้วยพลังแห่งความศรัทธา
หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อเกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คำชโนธมีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยสิบเก้า ไร่
เป็นพื้นที่เกาะคำชโนธสามสิบไร่
ล้อมรอบด้วยหมู่บ้านในตำบลบ้านม่วงทั้งสิบสี่หมู่บ้าน
จากการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บนเกาะคำชโนธ
มีต้นชะโนดทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ต้น
ปัจจุบันมีคนมาเยือนปีละมากกว่าล้านคน
จึงมีการตั้งคณะกรรมการบริหารคำชโนธ

หนึ่งในนั้นคือท่านประหลัดอำเภอบ้านดุงคนนี้ค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับปลัดอำเภอบ้านดุงนะคะ

ใหญ่โตมากแล้วก็คนเยอะมากจริงค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยค่ะมีคนเดินทางมาที่เกาะคำชโนธนี่เยอะขนาดไหนคะ

ถ้าวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็เฉลี่ยวันละหมื่นคน

เราจากเครื่องตรวจนับคนนะครับ ค่ะ
บันทึกว่ามีคนมาที่ที่คำชโนธในสองล้านห้าแสนคนเศษ
เกาะคำชโนธนี่โด่งดังขึ้นมาในช่วงไหนนะคะท่านประหลัด
ถ้าแบบเริ่มเป็นคนคนรู้จักก็น่าจะ เป็นช่วงผีจ้างหนังปี สองร้อยสามสิบสอง นะครับ ค่ะ อ๋ อ
แล้วก็ที่โด่งดังที่สุดแล้วก็ทำให้คนที่มาแบบนี้
เยอะ ทุกวันเลย เราเห็นเนี่ยเยอะ
ก็คือ ละครนาคีเริ่มเริ่ม on air
ทำให้คนหลั่งไหลมาที่นี่เยอะมาก
เป็นปาฏิหาริย์ให้กับลูกหลานผู้มาทำการสักการะ
เดินข้ามสะพานนคราชมาได้ไม่เท่าไหร่
ก็เจอกับตำนานการสร้างสะพานที่ชวนพิษวงศ์แล้วล่ะค่ะ
กับรอยแยกกลางสะพานแบบนี้

ก็คือจะมีรอยต่อบริเวณนี้
ผู้เท่าผู้แก่ครับเขาท่านท่านแนะนำให้แบ่งทรัพย์
จะเป็นความที่ท่านไม่อยากให้มันเชื่อมกัน

เมือง บาดาล ฝั่งนี้เป็น เมืองบาดาลฝั่งนี้โลกมนุษย์
แล้วสำหรับพื้นที่เกาะทำไมถึงต้องเรียกว่าเกาะคำชะโนดคะ
คำเนี่ยเป็นภาษาพื้นพื้นถิ่นอีสาน
คือเป็นคำก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำ ค่ะ

ครับแล้วก็จะมีต้นชะโนดเกิดขึ้น ค่ะ

ชะโนดเนี่ยก็เป็นภาษามาจากเขมร

ก็คือเหมือนพืชตระกูลปาล์มตระกูลตาล
เมื่อเกาะคำชโนธเต็มไปด้วยต้นชโนธ
แข่งกันสูงแย่งรับแสงแดด
ทำให้มีความสูงกว่าสี่สิบเมตร
กลายเป็นป่าต้นชะโนธที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
ได้รับการจัดให้เป็นหนึ่งในหกสิบห้าต้นไม้
ที่เป็นรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี
ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวตำบลบ้านม่วง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

เชื่อว่ามันเป็นการส่วนผสมของก้นหมาก
แล้วก็ต้นมะพร้าวมีความ

มันก็จะเป็นส่วนผสมของ มะพร้าวตาลมา
ใช่ว่าจะมีความพิเศษแค่ต้นชะโนดเท่านั้นนะคะ
แม้แต่ผืนดินบนเกาะคำชโนธ
ก็มีความพิเศษสุดไปเลยค่ะ

ที่มันยุบตัวพร้อมที่จะลอยน้ำได้ตลอดเวลา
ที่เขาเรียกกันว่าเป็นเกาะลอยน้ำ

มันเหมือนพวกเศษพืชเศษอะไรต่างมาเกาะ

แล้วก็มีพันธุ์พืชมาเกิด

พอหลายปีหลายปีเข้ามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เมื่อเดินข้ามสะพานมาสองร้อยเมตร

ผู้คนล้นหลามมากมายจริง
คือตอนนี้ตลอดเวลาก็ยังคงมีคนเดินเข้ามาที่บริเวณแห่งนี้
ตรงนี้ถือว่าเป็นลานที่ทำพิธีเลยไหมคะ?

ที่นั่งทำพิธีอยู่ในศาลนั่นแหละค่ะ
พ่อจ้ำจริงแล้วมันหมายความว่าอะไรอะคะ
หรือว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง
จ้ำนี่เป็นคำประเพณีของภาคอีสาน

เป็นตัวแทนของชุมชนของหมู่บ้าน
เพื่อประกอบพิธีกรรมทางด้านความเชื่อ

แล้วก็ทางด้านศาสนาตรงนี้ครับ ค่ะ พลังพรหมพลังนาคราชจงมาประทานพรชัยให้กับลูก
แล้วในบริเวณแห่งนี้ถูกจัดออกเป็นทั้งหมดกี่โซนด้วยกันคะ

ต้นไส้ใหญ่ที่คนไปสักการะบูชา

ส่วนใหญ่คนที่มาที่เกาะคำชโนธจะมาขอพรมาบูชากราบไหว้เรื่องอะไรบ้างคะ

แล้วสำหรับคนที่เดินทางมาที่คำชโนธต้องการที่จะมาบูชาต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะเตรียมตัวยังไงบ้าง

เข้ามาแล้วสิ่งที่นำมาคือขันห้าดอกไม้ธูปเทียน
ก็จะมีพานบายสี
ที่เราเห็น พญานาคประยุกต์ขึ้นมาที่เราเห็นว่าเป็นรูปพญานาค

ถ้าเราไม่สามารถที่จะเตรียมมาจากทางบ้านได้ ทางชุมชนเขาก็มีบริการ
นี่แหละ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เมื่อก่อนไม่ไม่ใหญ่มาก ก็ประมาณสักสามคูณสามเมตร
เข้ามาก็จะเพียงแต่นำภาชนะบอกว่า

แก้วหัวน้ำศักดิ์สิทธิ์มานี้ก็มาบอกมันมันให้กินให้ดื่ม ก็คือเรียกว่าบ่อแก้ว
ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเอาไม้ไผ่มาหยั่งลงสุดลำก็ยังไม่ถึงไม่มิดเลย

และที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้แหละค่ะมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่น้ำโขง
และเจ้าปู่ศรีสุโธที่ผู้คนกราบไหว้บูชากัน เมื่อครั้งก่อนนั้นพญาศรีโคโลนาคราช กับสุวรรณนาคสมัยก่อนตามตำนานนะนะ คือทะเลาะกันก็คือ ช่วงที่อยู่ด้วยกัน อยู่ปกครองเมืองหนองกระแส แล้วก็ปกครองกันอย่างสันติสุข ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีข้อตกลงกันว่าถ้าได้เนื้อได้อาหารมาต้องแบ่งเท่าๆกัน ค่ะ
พญาสิโธนาคราชได้จับช้างมาก็ได้ได้ช้างมาก็แบ่งสรรปันส่วนให้สุวรรณนาคราช เท่าเท่ากัน ค่ะอ่า ค่ะ
แต่ขนช้างก็ได้มีสัญลักษณ์ก็คือขนช้างนิดเดียว ส่วนนาคราชไปได้เม่นมา เม่นตัวนิดเดียวแต่ขน ใหญ่ ค่ะ
ก็เลยแบ่งไว้ให้พญาศรีโทนาคราช แล้วก็ทำไมช้างขนนิดเดียวถึงช้างเยอะเล่น ทำไมเนื้อไอ้สัญลักษณ์ขน ค่ะ ค่ะ ขนใหญ่
เอ้า
เดือดร้อนถึงพระอินทร์พระอินทร์ก็เลยมาทราบว่าสังคนไม่มี
แม่น้ำโขงที่จริงแม่น้ำโขง โค้งตามเขา อ๋ อ
ถึงก่อนก็เลยได้ปลาหมึกมาครอบครอง แล้วก็ขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์
แล้วก็สามคมประกายโลก คือคำชะโนดแห่งนี้
แต่พรหมกายโลกนี้สามารถเชื่อมต่อระหว่างสามโลก

สวรรค์ มนุษย์ และบาดาล สามโลกสามสามภูมิ และ มนุษย์ สามโลก
ได้ทราบตำนานของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าปู่ศรีสุโธกันแล้ว
ทีนี้มาฟังข้อปฏิบัติในการตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้กันค่ะ
เวลามาจะได้ทำให้ถูกต้องนะคะ
เป็นประเพณีปฏิบัติโดยหนึ่งก็คือ
ห้ามนำภาชนะอย่างอื่นลงมาตักจะมีเจ้าที่เตรียมไว้พร้อม
สองห้ามนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้มาล้างเท้า ค่ะ
นำประพรมมาใช้รูปศีรษะหรือรูปตาตามเนื้อตามตัวได้
สามก็คือนำบ่อน้ำนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้
ไปประกอบพิธีกรรมไปไหว้ไปเป็นประพรมกลับบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล
ก็จะสังเกตว่าใครที่มาที่คำชโนธแห่งนี้
ก็จะนำขวดน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านไปด้วย
ปัจจุบันทางเกาะคำชโนธได้สร้างสระน้ำขนาดย่อมขึ้นมาข้าง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ติดตั้งระบบกรองน้ำเพื่อให้ประชาชนได้ตักน้ำที่บริสุทธิ์
สะอาดปะพรมรูปหน้าหรือตักกลับไปบูชากันด้วยค่ะ
ไฮไลท์สุดท้ายบนเกาะคำชโนธแห่งนี้
ก็คือแหล่งรวมพลพักนักเสี่ยงโชคค่ะ
กับสารพัดวิธีในการค้นหาตัวเลข
นี่คือบริเวณต้นมะเดื่อยักษ์เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเกาะคำชะโนดเลยนะคะ

หลักก็คือมากราบไหว้มาขอพร
สมบัติ
ทำไมถึงเชื่อว่าตรงนี้เป็นคลังสมบัติคะ คือสมัยก่อนนั้นจะเข้ามา
จะเป็นพวกหม้อดินหม้อดินกองชะเมินฮึกอยู่แถวนี้
ผู้ที่มาขอพรมาขอโชคมาขอลาบขอบารมี
ส่วนที่ใครจะได้หรือไม่ได้นั้นก็อยู่ที่บุญบารมีของเขา
กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี สี สุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชม กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิ บดี ศรีสุทโธวิสุทธิเทวา ปูเชิ มิ สา
เมื่อได้ฟังตำนานคำชโนธจากปากของพ่อจ้ำแล้ว
ก็อดไม่ได้ที่จะขอไหว้สักการะพ่อปู่ศรีสุโธด้วยคนค่ะ
แต่ใบตองมาทั้งทีจะไหว้แบบธรรมดาได้ยังไงล่ะคะ
ตลอดทางที่ใบตองนั่งรถมาก็เห็นชาวบ้านวางขายพานบายสีพญานาค
สวยงามอลังการมากมายเลย เพราะฉะนั้นช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะ
กับการหัดทำพานบายสีพญานาคครั้งแรกของใบตอง
จะยากจะง่ายขนาดไหนและออกมาจะหน้าตาเป็นยังไง